กับเรื่องของการทุจริตเงินช่วยเหลือ

มีความคืบหน้าน่าสนใจหลายประเด็น

ขอตามต่อเรื่องเมื่อวานนะครับ
การทุจริตบนความยากจนของประชาชนเนี่ย
เราจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นข่าวเงียบ

วันนี้มีความคืบหน้ามาในส่วนของ
อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กรมนี้เป็นกรมต้นเรื่องของเรื่องนี้
อธิบดีเนี่ยชื่อคุณนภาเศรษฐกร
ท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า
กรมเนี่ยลงไปตรวจสอบพื้นที่ที่

ห้าสิบหก ห้าสิบหก แห่ง
แล้วก็จำแนกออกมาเป็นสามกลุ่มนะ
ห้าสิบหกแห่งเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งคือ
กลุ่มที่ไม่พบการทุจริตเออ
คือจังหวัดที่ไม่พบการทุจริตเนี่ย
มีสี่จังหวัดสี่ศูนย์ครับ เอาขอ เอ่ยชื่อให้เป็นที่ปรากฏหน่อย
คือสมุทรสงครามสิงห์บุรีภูเก็ต
และนครศรีธรรมราชนี่จากทั้งหมดห้าสิบหกแห่ง
ยังมีตั้งสี่จุดครับที่ยังไม่ทุจริต สองกลุ่มที่อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบเนี่ย
อีกสามสิบเอ็ดแห่ง กลุ่มที่สามกลุ่มที่ตรวจสอบ
พบมูลความผิดยี่สิบเอ็ดแห่ง แล้วก็มีการสั่งย้ายหัวหน้าหน่วยงานออกจากพื้นที่
มายังส่วนกลางแล้วสิบหกแห่ง อันนี้ข้อมูลของกรมนะครับ
ส่วนข้อมูลของปปทเนี่ยที่เขาตรวจพบความผิดเนี่ย
ตัวเลขไม่เหมือนกันของปปทเนี่ยตัวเลขที่ตรวจสอบพบความผิดเนี่ย
มีมากกว่านี้ เอาแล้วจากนี้จะไงต่อ ก็จะตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงครับ
ซึ่งคาดว่าจะตั้งได้ภายในสัปดาห์นี้หรืออย่างช้าต้นสัปดาห์หน้า
ส่วนจังหวัดที่ชัดเจนและตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงไปแล้วเนี่ย
คือขอนแก่นที่เจอก่อนเพื่อนกับเชียงใหม่ นี่คือความคืบหน้า
แต่นี่คำถามคาใจก็คือว่าเอ๊ะจะเอาเฉพาะระดับเจ้าหน้าที่
หัวหน้าศูนย์ในจังหวัดเท่านั้นหรือ เพราะว่าข้อมูลที่เราติดตามกันมาก็คือว่า
มีการทุจริตในระดับศูนย์แล้วก็ส่งเงินเข้ามาในระดับผู้ใหญ่ในกระทรวง
อันนี้เป็นข้อมูลในเชิงลึกฉะนั้นถ้า
ผู้ใหญ่ในกระทรวงไม่มีใครไปอะไรไปแพ่วพานเลยและลงโทษเฉพาะผู้อำนวยการสูง
อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมมันจะเข้าข่าย
ถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลน ปลาซิวปลาสร้อยถูกสังเวยปลาตัวโตรอด
ฉะนั้นอยากให้เกิดภาวะอย่างนี้ครับ
คือ ผู้ใหญ่ต้องโดน คนที่เกี่ยวข้องต้องสาวให้ถึง
ถ้าสาวไม่ถึงแล้วปลาตัวโตรอดอันนี้ดันไม่สุด
แล้วสิ่งที่ผู้บริหารกระทรวงบอกเพิ่มเติมก็คือว่า
การจ่ายเงินต่อเนี่ยของโครงการนี้จะเอายังไง
คุณนภาเนี่ยบอกว่าการเบิกจ่ายต่อไปเนี่ยจะต้องผ่านบัญชีธนาคาร
แล้วก็จ่ายเงินสดแต่ถ้าไม่มีธนาคารก็ต้องจ่ายเงินสดก่อน
คือไม่ได้มีบัญชีเนี่ยนะแต่ว่าการจ่ายเงินสดเนี่ยให้ถ่ายภาพใบหน้าผู้รับเงิน
แล้วจำนวนเงินที่ชัดเจนประกอบการเบิกจ่าย
อันนี้จะเอาอยู่ไหมล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวมาก็คือ
มีการจ่ายเงินสองพันบาทแล้วก็ถ่ายรูปไว้
แล้วก็ขอเงินคืนอ้างว่าเอาเงินไปไปบริหารเรื่องอย่างอื่นก่อน
ถ่ายรูปเสร็จ เอาเงินคืน แล้วตอนหลังเนี่ย ในจำนวนสองพันที่เซ็นชื่อรับไว้แล้วเนี่ย
เอามาให้แค่สามร้อยอีกพันเจ็ด
หายไปครับ แล้วก็มีหลักฐานการจ่ายเงินเรียบร้อย
มีรูปถ่ายมีการเซ็นรับชื่อ สองพัน แต่ว่าได้จริง สามพัน รูปถ่ายก็มี
แล้วจะเอายังไง คราวนี้ให้ใช้รูปถ่ายประกอบอีกเนี่ย มันจะ มันจะเชื่อได้ไหมล่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านทางกรมจะไปว่ายังไง
ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตเงินกองทุน
เสมาพัฒนาชีวิตอันนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษานะครับ
ยอดเงินแปดสิบแปดล้านที่ที่ถูกโกงไปเนี่ย
แล้วเรื่องนี้ ข้าราชการสี่แปดคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เขารับสารภาพว่าเขาทำคนเดียว
แต่ว่าในทางการสอบสวน มันแง่ต้องมีกระบวนการครับ
เพราะว่าพบว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นถึงยี่สิบสองบัญชี
แล้วเรื่องนี้คุณหมอธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์
รัฐมนตรีศึกษา ท่านบอกว่า
พลเอกประยุทธ์ได้กำชับ ให้มี การสะสางเรื่องนี้
แล้วก็รู้ว่าปปทรับแล้วว่าจะเข้ามาตรวจสอบ
แล้วปปงที่ดูเรื่องเส้นทางการเงินเนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบ

แล้วแล้วท่านก็บอกว่าในวันนี้วันที่สิบห้า
ปปงจะเดินทางมาที่กระทรวงไม่รู้มาช่วงไหนนะ
เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมและมาดูเส้นทางการโอนจ่ายเงินทั้งหมด
เพื่อดำเนินการอายัดเงินบัญชีผู้รับโอนทั้ง ยี่สิบสอง บัญชี
ส่วนค่าราชการสี่แปดที่รับสารภาพเนี่ย
ได้ย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วตั้งแต่วันที่มีการรับสารภาพ
และจะนำเรื่องการพิจารณาโทษเข้าสู่ที่ประชุมคณะอนุกรรมการพลเรือน
ของสำนักประหลัดเพื่อลงโทษทางวินัยร้ายแรงครับ
ฉะนั้นก็โทษก็คือปลดออกไล่ออก
ทีนี้ ความ คาใจของประชาชนก็บอกว่า
เอ้าแค่ปลดออกไล่ออกมันจะมันจะเป็นธรรมไหม
โกงเงินไปตั้งแปดสิบแปดล้าน อยู่รับราชการต่อ
ก็ไม่มีทางที่จะหาเงินได้ขนาดนี้
ฉะนั้นปลดออกไล่ออกนี่ไม่พอ
ต้องฟ้องอาญาเอาเข้าคุกด้วยครับ
เพราะว่าปลดออกไล่ออกเนี่ยไม่มีผลหรอก
ได้เงินไปตั้งเยอะแยะขนาดเนี้ย
อันนี้ถ้าแค่ปลดออกไล่ออก
ผมว่าสังคมไทยก็คาใจ
ฉะนั้นนี่คือสองเรื่องที่กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้น
และหวังว่าจะต้องเข้มข้นต่อเนื่อง
ไม่ใช่ว่าพอผ่านไปสักพักนึงเรื่องเงียบ

รายการ ขีดเส้นใต้ เมืองไทยก็จะตามเรื่องนี้ต่อไปครับ
แต่ที่สำคัญคือหนึ่ง คดีในกระทรวงพัฒนาสังคม

ไม่ใช่เอาแค่เฉพาะ ผู้อำนวยการศูนย์และเจ้าหน้าที่
เงินกองทุนเสมาพัฒนาชีวิตเนี่ย
ของกระทรวงศึกษา ยอดเงินที่โกงไปตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย

ข้าราชการสี่แปดจะรับว่าทำคนเดียวเชื่อไม่ได้
มันต้องมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องมันต้องมีกระบวนการครับ
ทั้งหมดนี้คือ ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับเราก็ยัง คงเกาะติดไปกับเรื่องของการวิเคราะห์แบบนี้เพราะว่าทำให้คนจนที่เขาทุกข์อยู่แล้วจนอยู่แล้ว เดี๋ยวร้อนหนักไปอีกยังมาโกงของคนจนไปอีกอะฮะ ติดตามกัน ต่อกับไทยรัฐทีวีรู้ความคืบหน้าทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ ครับ อืม อืม ใช่ค่ะค่ะ